คุณผู้ชมค่ะถ้าจะถามคุณผู้ชมโดยเฉพาะสุภาพสตรี
ลองนึกว่าถ้าเรามีแฟนคนนึงแล้วเขาทำร้ายร่างกายเรา
คุณจะทนได้สักกี่ครั้งที่จะปล่อยให้เขาทำร้ายเราแบบนั้น ครับ
ถึงขั้นเนี่ยข้อมือหักก็โดนมาแล้ว
เอาปืนไปขู่ก็โดนมาแล้ว
แล้วทำร้ายร่างกายพ่อเธอไปอีกค่ะ
จนกระทั่งเธอบอกอยากเอาเรื่องนี้มาร้องสื่อ
แล้วอยากขอความเป็นธรรมเพราะเธอถูกระรานนะคะ
เธอนำเรื่องราวของเธอไปโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวความรักในครั้งนี้
ว่าเธอเนี่ยจริงมีอาชีพหลักนะคะ
แต่ความที่เธอมีภาระมากมายที่ต้องเลี้ยงดูทั้งลูกและคนในครอบครัว
แล้วทีนี้คุณผู้ชมกลายเป็นแฟนเกิดความระแวง
หึงหวงว่ากลัวว่าเธอจะไปมีผู้ชายคนอื่นก็เลยทำร้าย
บางครั้งรุนแรงอย่างที่บอกถึงขั้นแขนหักก็มีค่ะ
พี่ติของเราค่ะคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าว
ก็ไปที่อำเภอกำแพงแสนนครปฐม
มีโอกาสได้เจอกับนางสาวนะคะสุธิชาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
บอกเล่าเรื่องราวให้พี่ติของเราฟังแบบนี้ว่า
เพราะอะไรล่ะก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนี่มันหาเงินไม่พอ
จนเดือนมิถุนายนปีที่แล้วไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายนนท์ค่ะ

ช่วงแรกนายนนท์แฟนหนุ่มก็เป็นคนดีนะรับได้ด้วยซ้ำ
อันนี้สำคัญในนนท์รับได้ด้วยซ้ำ
แล้วก็ไม่มีปัญหาคบมาสักระยะ
กลายเป็นนนขี้หึงหวัดระแวงว่าเธอจะไปมีผู้ชายคนอื่น

จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งธันวาคมปีหกห้า
คุณนึกนะมิถุนายนเพิ่งคบกัน

นนมายืมเงิน สามพัน บาทกับเธอจะเอาไปใช้หนี้
เธอบอกเธอไม่มีเธอต้องเก็บเงินเอาไว้ใช้จ่ายกับครอบครัว
นนก็เลยด่าว่าเธอว่าที่ผัวเก่าทำไมยังให้ได้
แล้วก็เริ่มที่จะทำร้ายร่างกายเธอ
และนี่คือภาพที่เธอแขนหักนอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
และที่สำคัญ คุณคิงลองฟัง
นนยังพยายามเอาบานเกร็ดมากรีดหน้าเธอ

บอกวินาทีนั้นกรีดร้องจนกระทั่งหนีออกมาได้
กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยนะคะ
แล้วยังไงมันจะเป็นหนังแบบนี้คุณผู้ชม
นนท์ค่ะมาขอโอกาสแล้วขอคืนดี

ถ้ารักษาตัวหายหลังจากที่ถูกทำร้ายเนี่ย

แต่จังหวะนั้นนนมาประสบอุบัติเหตุมือหัก
เธอเองค่ะก็มาดูแลหลังเลิกงานตลอด
จู่นนท์ก็คิดว่าเธอไปมีผู้ชายคนใหม่

ตัดสินใจเลิกแล้วรอบนี้ย้ายที่ทำงานเลยค่ะ
จนกระทั่งผ่านไปเดือนเมษายนปีหกหกค่ะ
ในนนท์บุกมาที่ทำงานมากับปืนเลยค่ะรอบนี้
ทำร้ายร่างกายเธออีกและพยายามค่ะ
คือทำทุกอย่างส่งข้อความมาด่าว่าเธอทางโทรศัพท์เนี่ยทางแชทแบบนี้ค่ะ
แล้วเธอบอกด้วยนะคะคือตอนที่นนมาทำร้ายเธอไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะ
เพราะอย่างไรอะเพราะนนมากับปืนไง
ตำรวจมาพบว่าเอาปืนนั้นเป็นปืนบีบีกันค่ะ

และเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เธอถึงขั้นต้องถูกไล่ออกจากงานประจำด้วย
จนกระทั่งผ่านมา หก มิถุนายนนี้เองคุณผู้ชม
นนท์แฟนหนุ่มคนนี้บุกมาที่บ้าน
คราวนี้มาทำร้ายร่างกายเธอและนี่คือทำร้ายร่างกายพ่อของเธอค่ะ
ตอนที่ทำร้ายร่างกายเธอพ่อพยายามเข้าไปช่วย

ตอนนั้นคนอื่นเนี่ยก็อยากจะเข้ามาช่วยนะแต่นนลั่นเลยบอกมีปืน

แล้วท้าพ่อของเธอให้ไปต่อยกันตัวต่อตัว

สุดท้ายเนี่ยนนกลับไปกับเพื่อน
ก็เลยมีการไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ

เขาก็พูดว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิง
พอจะเอามาเอาปืนมายิงคนที่เขามาช่วยเขาก็
วิ่งคนละทางเลย ใช่ตอนนั้นอะแล้วก็เหมือนแบบ
มาด่าทอเรามาด่าตรงนี้แบบด่าพ่อแม่เรา
เหมือนกับทำนองว่าขายลูกกินที่เลิกกับเขา
ก็ไม่ได้มีคนใหม่นะหนูอยากให้เขาเข้าใจด้วยนะคะ
ถ้าเขาดูเนอะหนูไม่ได้มีคนใหม่คือพูดตรงตรงเลย
ผู้หญิงอะมันทนผู้ชายเจ้าชู้ได้แต่ถ้ามาตบมาตี
ไม่มีใครทนได้นะ ใช่ค่ะ อืม อะแต่อย่างไรก็ตาม
เราก็ควรจะฟังทางฝั่งของนายนนท์เขาชี้แจงด้วยเหมือนกัน
ทีมข่าวเราก็พยายามโทรหาในนนท์
ให้ชี้แจงเรื่องนี้นนท์เขาเล่าแบบนี้นะอูมันคนละเรื่องกันเลยอะ
เขาบอกว่าตัวเขาที่ต้องการง้ออดีตแฟนสาวเพราะอะไรก็เขารักมาก
แต่เขาถูกทำร้ายร่างกายก่อนนะเขาเลยต้องป้องกันตัว
เพราะเนี่ยเขาก็เลยต้องป้องกันตัวด้วยการชกพ่อของอดีตแฟนไป
ตัวเขาเองก็ถูกทำร้ายถึงขั้นเหล็กดามที่ใส่เอาไว้ที่มือหลุดเลย

และขอยืนยันว่าไม่ได้ข่มขู่ตามที่อีกฝ่ายกล่าวหาเขานะ
สาเหตุที่ก่อนหน้านี้ทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวอ้าวก็แฟนไปมีผู้ชายคนใหม่
แม้จะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ก็รักมากผมหึง
ตอนนี้ก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับอดีตแฟนสาวแล้ว

ทีแรกเลือดเลือดออกเลยพี่ทำผมหลายอย่างจัดเลย ถ้าเขาทำเราหลายอย่างทำไมเราไม่หยุดหรือเลิกกับเขาไปเลยอะครับ ผมก็รักเขา ผมก็รักเขา

แต่ยังไงก็ตามคุณมันมีเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แต่เดี๋ยวยังไงตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเรียกในนนท์มาสอบปากคำอีกทีด้วยนะคะ